มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ตั้งเป้าที่จะเป็นผู้นำด้านพลังงานสะอาดนะครับ
ด้วยการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ให้ได้ ห้าหมื่น แผง

ซึ่งก็จะทำให้ธรรมศาสตร์กลายเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเอเชีย

ที่สามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้มากที่สุด
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณทิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
ค่าไฟฟ้าที่สูงถึงเดือนละ หกล้านสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ทำให้ผู้บริหารตัดสินใจเดินหน้า

เนื่องจากเป็นพลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
และมีต้นทุนการผลิตที่ไม่แพง
หรือลดลงประมาณวันละ เก้าหมื่นห้าพัน หน่วย
จากเดิมที่เคยสูงถึงวันละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น หน่วย
เนื่องจากเราเนี่ยผลิตเฉพาะช่วงพีค
นะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยเนี่ยมันก็คูณราคาแพง
ราคาไฟช่วงพีคเนี่ยมันจะมีสองราคา
ให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
แล้วก็โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้มาก
ถ้าช่วงพีคเนี่ยก็ลดได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

โดยระยะแรกตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน

ระยะที่ สอง หนึ่ง มกราคม สองพันห้า

และระยะที่ สาม หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย

สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด เมกะวัตต์
มีความสามารถในการเปลี่ยนพลังงานแสงแดด
เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ถึง สามร้อยสิบ วัตต์ต่อชั่วโมงค่ะ
โดยแต่ละแผงจะสามารถเก็บพลังงานแสงแดดได้อย่างน้อย ห้า ชั่วโมงต่อวัน
และสามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งจุดห้า หน่วยค่ะ
จะสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ทั้งหมด สิบห้า เมกะวัตต์
ซึ่งจะทำให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กลายเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเอเชีย
โดยในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
จากจะมีอาคารเรียนหอพักนักศึกษาและพื้นที่สาธารณะแล้ว
ยังมีสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
รวมถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอยู่ในพื้นที่อีกด้วย
เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลใช้ไฟมาก

เพราะกิจกรรมในโรงพยาบาลมีอยู่ตลอดเวลา
ใช้ไฟประมาณสี่ มากประมาณ สี่ถึงห้า เมกต่อเดือนนะฮะ
พอติดแล้วเนี่ยไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นมาเนี่ย
ก็จะถูกจ่ายเข้าสู่ระบบของโรงพยาบาลเลย
ไม่ได้มีการเก็บกักไว้นะฮะ
จะถูกจ่ายเข้าสู่ของโรงพยาบาล
ซึ่งก็จ่ายมาใช้ไป
ว่างั้นเถอะจ่ายมาใช้ไปอยู่ตลอดนะครับ

จะสามารถผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน หน่วย

ภายในมหาวิทยาลัยได้ถึงร้อยละสามสิบถึงร้อยละสี่สิบ
นอกจากนี้ยังเตรียมขยายพื้นที่การติดตั้งหลังคาโซล่า

ท่าพระจันทร์พัทยาและลำปางตามลำดับ
ด้วยการบูรณาการองค์ความรู้ด้านพลังงาน

หลักสูตรการเรียนการสอนและการวิจัย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน